รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรี
ให้มาเสริมในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงพลังงาน
ประเด็นที่น่าสนใจและพูดกันเยอะ
ก็คงเป็นเรื่องของปริมาณ
หรือค่าพร้อมจ่าย
หรือกำลังการผลิตส่วนเกิน มีกา
ยกตัวอย่างของสูตรการคำนวณ
หลายๆวิธีว่าต่างกัน
ก็อยากจะเรียนกับทางสมาชิกสภาผู้แทน

กับสูตรที่ท่านผมคำนวณสูตรเดียวกัน
แต่ผลลัพธ์เนี่ยต่างกัน

ตรงที่เรียกว่ากำลังการผลิต

แต่กำลังการผลิตที่ท่านนำมาใช้
กับกำลังการผลิตที่ผมใช้

กำลังการผลิตที่ท่านนำมาใช้

ของโรงงานไฟฟ้า
ทุกประเภทเชื้อเพลิง
แต่กำลังการผลิตที่ผมมาใช้
คือกำลังการผลิตที่คำนวณ
จากกำลังการผลิตที่พึ่งพาได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งวัน
หมายความว่าประเภทเชื้อเพลิง

ของโรงงานประเภทแก๊ส
ที่สามารถผลิตได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มาบวกตรงกับกำลังการผลิต
ของโรงไฟฟ้าที่เป็นพลังงานแสงอาทิตย์

ต้องมีการลดทอนลงไป

กำลังการผลิตอาจจะต่างกัน

ที่เกินขึ้นมานะครับ
ว่ามันมีที่มาต่างกันอย่าง

ในการอภิปรายเมื่อวาน
ว่าเรามีการปรับ

ก็ตามแผนของหก
ก็ลดมา สามพัน กว่าเมกะวัตต์ลงมาแล้ว

คำนวณกำลังการผลิต

ซึ่งฟังดูก็จะมีลอจิกนะครับ

ก็เป็นเรื่องของการพยากร

ต้องมีการพยากรล่วงหน้า

ซึ่งก็ใช้ตัวเลข

สถาบันวิจัยต่างประกอบ

เวลานั้นจะมี

ในช่วงเวลานี้ต่อเนื่องกัน

มันต้องสร้างก่อนหน้านั้น

สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์

มันก็มีปัญหาของค่าพร้อมจ่าย

ผมมาพูดเนี่ยไม่ได้เพื่อที่จะมา

แต่ผมพยายามที่จะอธิบายว่า
รัฐบาลทุกคนก็คิดแบบนี้ทำแบบนี้
เป็นสิ่งที่ทำกันมาตลอด

ผู้แทนผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ

หรือค่าพร้อมจ่ายที่เกิดขึ้นขณะนี้
มันเกิดจากกำลังการผลิตที่มีอยู่ปัจจุบันนี้

มันคือกำลังการผลิตที่ได้มีการอนุมัติก่อนหน้านี้
พอลงไปดูในรายละเอียดของกำลังการผลิต
ที่ท่านเป็นห่วงเรื่องความพร้อมจ่าย

ล้วนแต่เป็นกำลังการผลิต
ที่เกิดขึ้นในอดีต
ก่อนที่พณท่านนายกรัฐมนตรี
จะเข้าดำรงตำแหน่งเป็นส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมด
ส่วนที่ได้อนุมัติในตอนระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

ยังอยู่ในขั้นตอนดำเนินการอยู่
นะครับเพราะฉะนั้นความเป็นห่วง

กำลังการผลิตที่มีอยู่ในปัจจุบัน
ตรงนี้ผมคิดว่าเราเข้าใจตรงกัน

ทุกอย่างทำด้วยหลักด้วยเกณฑ์ของการคำนวณ
มีที่ไปที่มาและมีเหตุผล
แล้วมันก็เกิดขึ้นทั่วโลกจริงๆ
อย่าได้ไปกล่าวหาอย่าไปได้เป็นห่วงว่า
ใครกระทำอะไรผิดอย่างไร

เป็นเรื่องที่มีการทำมาอย่างต่อเนื่องของทุกรัฐบาล

ส่วนโรงโรงหกโรงที่พูดถึงว่าไม่มันเหลือจนต้องปิด

ว่าเป็นโรงที่รอชะลอเป็นโรงงานเก่าๆนะครับ
ที่จะเตรียมปลดระวางประสิทธิภาพไม่ค่อยดี

หรือเป็นโรงที่ประสิทธิภาพไม่สูงมากนักก็เป็นเรื่องเดิม
อีกเช่นกันนะครับเป็นเรื่องโรงงานที่ได้ผลิต
แล้วก็อนุมัติมาก่อนหน้าที่พระท่านนายกรัฐมนตรี
เข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำไป
แต่อย่างที่ผมเรียน มันเป็นไปตามหลักวิชาการ
อย่าได้ไปโทษใครนะครับเป็นเรื่องของที่ทำกันมาต่อเนื่อง
ส่วนเรื่อง เอฟ ที ก็เช่นเดียวกันนะครับ
หลายคนอาจจะบอกว่าเรื่องของการ ค่าเชื้อเพลิงสูง
เป็นการทำให้ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าสูง

สูงนะครับเพราะว่าเป็นค่าแปรผันของ เอฟ ที แต่ท่านกลับไปดู
กลับไปดูย้อนหลังสักนิดหนึ่ง นะครับณวันที่พณท่านนายกรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์เข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ท่านรับ ท่านรับ ค่าไฟฟ้าที่เกิดขึ้นวันนั้นสามบาท
เก้าสิบ สตางค์สามบาทแปดสิบ สามบาทเก้าสิบอยู่ต่อหน่วย นะครับ เป็น
เอฟ ที ที่สะสมกันมาเนี่ย มากกว่าหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์
ในระยะเวลา สามสี่ ปีก่อนหน้าที่ท่านนายกรัฐมนตรีเข้าดำรงตำแหน่ง
และหลังจากนั้น ที่ระหว่างที่ท่านดำรงตำแหน่งที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาเจ็ดปีกว่า
หกปีกว่า นะครับเจ็ดปีนะครับกว่าๆเนี่ยนะครับ
เอฟ ที มีไม่มีขึ้นเลย มีลง และลง ก็เพิ่งมาขึ้นช่วงหลัง
เพิ่งมาขึ้นช่วงหลัง จากเหตุการณ์ที่เรียกว่า

ต้องนำเข้ามากขึ้น เดี๋ยวผมจะกลับมาประเด็นที่ท่านสมาชิกห่วงใยกัน
นะครับแต่อยากให้เรียนว่าของเก่าที่รับมอบกันมา
หรือได้รับมาณวันที่รับตำแหน่งเมื่อแปดปีที่แล้ว
หนึ่งบาทห้าสิบ วิกฤตอะไรผมไม่ทราบ วิกฤตขนาดไหน
ผมไม่ทราบ แต่วันนี้วิกฤตซ้อนวิกฤต
เป็นวิกฤตที่คนในห้องนี้คนในประเทศนี้
และคนทั้งโลกไม่เคยเจอมาก่อน ได้รับผล
เราจำเป็นต้องขึ้น เอฟ ที ยี่สิบสาม สตางค์ ยี่สิบห้า สตางค์
และงวดถัดไปก็จะมีการพิจารณาอยู่ ท่านอาจจะบอกว่า
เป็นเรื่องของการไปพิพาท กับบริษัทเชฟลอนและโททาว
คนละประเด็นกันนะครับ ต้องแยกเรื่องก่อน
เรื่องข้อพิพาท ของเชฟรอนกับโททาว
เป็นเรื่องของเขาเป็นผู้รับสัมปทานเดิม
พอมีการประมูลแล้วเขาไม่ชนะการประมูล
เขาเองก็จำเป็นจะต้องออกไป แต่สัญญาที่เขาได้เซ็น

เมื่อห้าสิบปีที่แล้ว เมื่อห้าสิบปีที่แล้ว
ผมจะใช้เวลากระชับขึ้นนะครับห้าสิบปีที่แล้วเนี่ย
มันมีข้อที่เขาโต้แย้งขึ้นมาเพราะเรายังมีเงื่อนไขบังคับว่า
แท่นขุดเจาะ ที่เรารัฐบาลเลือกที่จะใช้ต่อ
ที่มีหลายร้อยท่านเนี่ย เขายังต้องมีภาระลื้อถอนในอนาคต
ถึงแม้เขาไม่เป็นผู้รับสัมปทานอยู่ และต้องวางเงินประกันด้วย
เขาไม่ยอมในข้อนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องไปหยุดผลิตหรือไม่หยุดผลิต
นะครับอันนี้แยกกัน ในส่วนของเรื่องของการผลิตที่ลดลง
ก็เป็นธรรมดานะครับว่าในเมื่อผู้รับมันเป็นช่วงท้ายของสัมปทาน
การผลิตที่จะมีเพิ่มขึ้นหรือมีอย่างต่อเนื่องต้องมีการลงทุนอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา
ในเมื่อเขาเป็นผู้แพ้การประมูลการลงทุนจึงลดลง
เราพยายามจะขอเข้าพื้นที่ เพื่อที่จะไปเจาะไปทำงานไปดำเนินการ
เพื่อรักษาการผลิตมันต้องได้รับความอนุญาตจากเขา
เพราะว่ามันเป็นข้อตกลงทางสัญญาก็เจรจากัน
เจรจากันเนี่ยกว่าจะได้ข้อตกลงก็ปลายประมาณปลายปีที่แล้ว
ก็หลังจากนั้นก็เข้าไป ผลิตนะครับไปเจาะไปดำเนินการ
แต่ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เราได้มีการเตรียมการโดยการเพิ่ม
อย่าไปมองแค่หลุมเอลวันอย่างเดียวเรามีการเพิ่มของบงกฎ
มีเพิ่มของหลุมอื่นมาทดแทนจะขาดก็เพียงไม่มาก
แล้วก็แก๊สธรรมชาติของไทยท่านจะ ท่านต้องเข้าใจ
ว่าเรานำเข้าแก๊สธรรมชาตินี่ไม่ใช่ว่าเพิ่งมานำเข้าปีนี้
เรานำเข้าแก๊สธรรมชาติเนี่ยมานานแล้วหลายปีแล้ว
เรามีการเตรียมการเราพบว่า ก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย
ที่เราใช้กันมาตลอดระยะเวลา สามสิบสี่สิบ ปี อย่างต่อเนื่อง
มันต้องล่อยหลอลงไปแน่นอน มิฉะนั้นเราจะไม่สร้างโรงงาน
ขนาดสิบกว่าล้านตันรอรับอยู่ต่อปี ไม่ใช่เรื่องใหม่เลย
ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยยังไงก็ต้องนำเข้าแก๊สธรรมชาติ
อัตราที่เราการใช้อยู่ในปัจจุบันจึงเป็นเหตุผลว่า
เราจึงมีการเปิดประมูลสัมประธานชุดใหม่ให้เกิดขึ้นในปีหกห้านี้
ด้วยความพยายามจากพื้นที่ที่พอจะมีศักยภาพอยู่บ้าง
และพยายามที่จะเร่งรัดในการเจรจากับพื้นที่อ้างสิทธิ์ต่างๆจากประเทศเพื่อนบ้าน
ตรงนี้คือสิ่งที่เราพยายามจะทำคงต้องแยกเรื่องกัน
การนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะชี้แจงให้กับทาง ท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรตินะครับ
พอดีเวลาผม มีเวลากระชับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ลงไปแถลงข่าว
แล้วก็ชี้แจงกับทางสื่อมวลชน ได้ได้ทราบในส่วนนี้เป็น ประการบางส่วนไปแล้ว
แล้วก็หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์
และหากท่านสนใจที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือเข้าใจในข้อเท็จจริงต่าง
ผมเชื่อว่าท่านสามารถใช้เวทีของสภาหรือแวะเวียนมาที่กระทรวงพลังงาน
รวมทั้ง ได้ไปเยี่ยมชมกิจกรรมของกระทรวงพลังงาน
ซึ่งเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาโดยตลอด
นะครับตรงนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับก็สามารถที่จะให้ข้อมูลในภายหลัง
เพื่อให้เกิดความเข้าใจและไปสื่อสารกับประชาชนได้อย่างถูกต้องต่อไปครับ

ผมขออนุญาตประท้วง ท่านรัฐมนตรีครับ
คือท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรี ประท้วงท่านเรื่องอะไรครับ
ตามข้อบังคับข้อหกสิบเก้าท่านประธานลองฟังผมนิดเดียวนะครับ
คือผมไม่รู้ว่ามาจากคณะรัฐมนตรีเดียวกันหรือเปล่า
นายกพูดอย่างน้ำตรีพูดอย่าง

เมื่อกี้ท่านรองนายกสุพัฒน์พงศ์ยอมรับครับบอกว่า
กำลังเจรจาอยู่จะขอเข้าไป

ได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะครับน้ำมัน

แต่ทุกวันนี้มันมีปัญหาตกลงไปยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ท่านก็เลยต้องไปนำเข้ามาจากต่างประเทศ

พอแล้วครับ จริงๆเรื่องที่ท่านไปซื้อไอ้ที่แฟรงก์เฟิร์ตก็ไม่ตอบนะฮะ พอ

ข้อมูลท่านลำตีกับท่านนายกไม่ตรงกันก็เลือก

ฟังเลือกเชื่อข้อมูลฝ่ายไหนก็แล้วแต่นะครับ

ท่านรัฐมนตรีจะชี้แจงเพิ่มเติมเหรอครับ

พอดีเรื่องของไอ้ การลงทุนซื้อ บริษัทในเยอรมัน

มันไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ผมเป็นผู้บริหารใดๆของบริษัท

การดำเนินการเจรจาการดำเนินการตกลงอะไรกันแล้ว
แต่เนี่ยดำเนินการมันเกิดขึ้นหลังจากที่ผมเกษียณอายุไปแล้ว

การอนุมัติอะไรต่างๆนี่ไม่ต้องมาขอรัฐบาลครับ

อันนี้มันเป็นเรื่องตามอำนาจของเขาอยู่แล้ว
ก็อยากจะเรียนชี้แจงสั้นดังนี้ครับ